เรื่องของการไล่ผีการไล่คุณสายต่าง
ผีกระหังกระสือกระพือปีกมาไล่ได้หมดเลย
เออนะฮะต้องถามหมอปลาว่า
แต่ว่าไปดูเรื่องนี้ก่อนเขามีชาวบ้านไปแอบถ่าย
พระสงฆ์รูปหนึ่งรูปคำคำศรีกาในกุฏิทำพิธีไล่คุณสัยมันเหมาะสมเหรอนะ
พระจะไปจับเนื้อตัวผู้หญิงได้อย่างไรชาวบ้านเขาไม่สบายใจฮะ
นี่คุณผู้ชมดูนะนี่ฮะแต่มันต้องเบอร์ภาพไว้หน่อยนะเพราะว่าผู้หญิงเขาก็แหมก็ต้องทำพิธีอยู่อะไรแบบนี้นะฮะ
คือคนถ่ายเขาแอบอยู่ด้านบนด้านล่างคือเป็นกุฏิ
ก็จะเห็นพระสงฆ์รูปนี้เอามือถูไปตามเรือนร่างของผู้หญิงผู้หญิงก็นอนไป
ทำพิธีเขาบอกว่าเขาเป็นการไล่ผีไล่คุณสัยเนี่ยคำหน้าทงหน้าท้องกันไป
พระนะฮะเนี่ยนะฮะเพจแม่ทัพลิงสองทับสามบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
วัดดอนงิ้วตะบลนาตานอำเภอนาตานจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้โหภาพนี้ก็ชัดเจนนะพระท่านก็

ถูกต้องแล้วพระท่านเองก็จีวงจีวอนใส่ไม่ได้ครบนะฮะ
นี่ฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วชาวบ้านเห็นไม่สบายใจ
เพราะว่าทำพิธีกันเช้ายันมืด แล้วผู้หญิงแวะเวียนมาหลายต่อหลายคน
ท่านก็จับรูปหน้าอกนั่นนี่อะไรไปเรื่อยเปื่อยชัดเจนหมดทุกอย่างครับ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดดอนงิ้วไปเจอไปพบพระรูปดังกล่าว
พระประวัติไตรแก้วอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วเป็นพระลูกวัดบอกว่า
โอ๊ยอัตมาบวชมาสิบพรรษาแล้วนะโยม ภาพที่เห็นเนี่ย อืม
มีทั้งหญิงไทยมีทั้งหญิงลาวเขามาให้อัตมาช่วยไล่คุณสัยมนต์ดำ
รักษากันมาโดยการเสกไข่แล้วก็ถอนคุณสัยออกจากร่างกาย
อัตมาไม่ได้เรียกร้องเงินทองอะไรที่ทำไปเพราะถือว่าโปรดสัตว์

ถอดไห เอาไข่มาสองดวง
ก็ถอดให้ เท่านั้น สิเฮ็ดอีหยัง มีการมีการเก็บค่าคู่ค่าหยังบ่ครับ บ่จัก
ค่ายมีแต่ห้าบาทเท่านั้น เหลือแต่แล้วเขาสิให้เขาอยากให้ให้บ่ให้ก็แล้ว
ถูไถถูไถไปแล้วก็เอาของออกมาจากร่างกายว่าอย่างนั้นนะฮะท่านยืนยันมันคือการเสกคาถาลงไข่นะแล้วเอาไข่ไปถูไม่ได้แตะตัวเลยอาตมาถือไข่แล้วเอาไข่ไปถูไม่ได้เอามือไปถูนะฮะแล้วก็ไม่ได้อยู่สองต่อสองเพราะมีญาติคนป่วยนั่งดูอยู่นะฮะที่รักษาเนี่ยไม่ได้มีแต่ผู้หญิงผู้ชายก็มีท่านว่าอย่างนั้น ภาพที่ถ่ายไฮะ ปเนี่ยไม่รู้ว่าใครถ่ายเหมือนกันนะฮะเพราะตอนถ่ายก็ห้ามไม่ได้ไม่ได้ห้ามด้วยนะฮะคนคนนี้พยายามหาเรื่องอาตมาตลอดแถมเรียกร้องไปหลายที่เหมือนกันเอาเขาก็รู้ว่ามี
งิ้วนายสนิทแจ่มจันทร์บอกว่าชาวบ้านเองก็ไม่สบายใจนะที่พระท่านทำแบบนี้อยากจะให้เป็นหน่วยงานก็คือสำนักพุทธที่ดูแลเรื่องของสงฆ์เองเข้ามาตรวจสอบว่าทำแบบนี้ผิดหรือไม่อย่างไรแล้วก็ดำเนินการไปตามหลักเกณฑ์แล้วกันนะฮะชาวบ้านเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะฮะ เออนะคือดูแล้วมันก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์ด้วยนะฮะ